จะเสียใจเลยมีแต่คนบอกว่าดีละกูเขียนไปพี่วันนั้นเอาตรงๆนะ

วันนั้นจนถึงวันนี้คือมันต้องเป็นคนที่รู้จักโอ๊ตไงพี่มันก็มีกันอยู่แค่ประมาณ

นั่นแหละที่ไม่รู้จักแฟนผมพี่ก็ ไม่มีสิทธิ์ที่จะถูกเชิญ เอางี้แล้วกันเราเราสลับกันไปมาเออเราเราเราเราเราพิเศษกว่าคนอื่นคือเราสามารถเลือกได้ว่าวันนี้เราอยากจะเป็นสามีหรือภรรยาเออ
แต่จริงๆนะเราว่าเราคือสามีทั้งคู่
อยากให้คิดแค่ว่าคือสามีกับสามีมาเจอ